คนนี้มาทวงมอเตอร์ไซค์
ทวงมอเตอร์ไซค์ที่นะครับ

มีลูกพี่ก็เป็นลูกน้อง

มอไซค์อยู่ไหนอะโอ้ยขายไปแล้ว อ้าว อ้าว ฮะ

โอ้โห ดูดิ
จึ๊กจึ๊กอย่างนี้เลยเนี่ย

เชิดกางเกงยีนลุมเตะลุมต่อยฮะผู้ชายเสื้อสีฟ้านะครับเป็นเสื้อยืดนะจากนั้นผู้ชายเสื้อยืดสีฟ้าเนี่ยครับ

จ้วงจ้วงจ้วงนะครับ
คือถูกแย่งนะครับแล้วโดนกระหน่ำแทงนะครับกองกับพื้นไปเลย

ผู้ก่อเหตุสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ต่อมาครับตำรวจสพพระประแดงครับแล้วกู้ชีพไปตรวจสอบนะครับ
ไปตรวจสอบร่างของผู้ชายที่ถูกแทงอาการสาหัสทราบชื่อคือ
วุฒิชัยสบายแท้นะอายุยี่สิบสามปีถูกแทงสิบแผลนะ นะ
แผลนี่ที่นับเป็นแผลใหญ่นะไม่นับแผลเล็กนะ
เสื้อผ้าฉีกขาดหมดเลยเห็นไหมครับนอนจมกองเลือดอยู่
ต้องรีบส่งโรงพยาบาลครับ นายวีรชัยเป็นคนสารคาม
ผมจะเล่าให้ฟังผู้ก่อเหตุน่ะบังซาคนหนึ่งนะ
บังซานอายุสี่สิบสองแล้วบังลีคนหนึ่งอายุสักสี่สิบได้
ทั้งคู่มาหาในไทยนะที่ห้องนะครับ
คือเขาเนี่ยนะครับอยู่ห้องเดียวกับวุฒิชัยแล้วได้รับบาดเจ็บ

คือพอมาทวงจักรยานที่จำไว้ปั๊บนะ

แล้วในไทยวิ่งหนีไงส่วนวุฒิชัยก็ฮึดสู้

จำผู้ก่อเหตุได้แม่นเลยเพราะอะไรอะ

มาหาในไทยครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
มาตามเนี่ยมาตามถึงห้องเขาเลย

เท่านั้นแหละสองคนนี้ก็ทำร้ายเขามา

แล้วก็กลับมาอีกรอบคือวันเกิดเหตุนี่แหละครับ ผมก็อยู่คนละห้องกันก็ไม่ได้แบบว่าไปนั่งสนิท ก็สรุปว่าเรา

ครับแต่ก็โดน โดนไปด้วย

ที่โดนด้วยเพราะเพราะเรารู้จักไทย ใช่ครับแต่คนนี้ก็น่าจะโดนโดนเพราะรู้จักวินัยนะครับเนี่ย คนที่อยู่ข้างนอกนะครับก็น่าจะโดนนะเพราะว่า เพราะผมตอนผมโดนโดนพวก
ตำรวจเข้ามาผมออกมาดูหน้าคนนี้มันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้อยู่นี่ ตำรวจมาครับตำรวจมาพบตัวในไทยก็เลยเข้า

ก็เลยเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ

บังซาก็มารักษานะบังซา

คือคดีทำร้ายร่างกายแล้วหรือพยายามฆ่า
นะครับที่คนเจ็บเป็นผู้เสียหาย
ครับตำรวจจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่ากันไปตาม
อ่าครับผม